ต้องบอกว่าข่าวต่อไปนี้มันสะเทือนใจชาวโคราชมาก
รวมไปถึงสะเทือนใจพ่อแม่พี่น้องทั้งชาวอีสานรวมไปถึงชาวไทยด้วยเพราะว่า
เท้าสุรนารีเนี่ยหรือว่าย่าโมเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวโคราชเขาเคารพนับถือกันมาก
ดิฉันเองก็มีเชื้อสายโคราชนะคุณผู้ชมเห็นข่าวนี้แล้วสะเทือนใจมากเพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงค่ะ
เขาตัดต่อรูปใบหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นใบหน้าของตัวเองหรือเปล่า แล้วก็นำไปตัดต่อแปะลงไปที่รูปปั้นของย่าโมแบบนี้
แล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊กเขียนข้อความในธรรมนองบอกว่าให้หันมาท่องคาถาบูชาเธอแทนเถอะ
ขึ้นไหมฟังแบบนี้แล้วขึ้นเลยนะคะใช่สาวผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าเจล่ารีเทิร์น
โพสต์ภาพเป็นภาพแบบนี้เลยคุณผู้ชมตัดต่อใบหน้าเข้าไปใส่แทนใบหน้าของย่าโมค่ะ
ซึ่งในข้อความเนี่ยเขียนระบุเอาไว้บอกว่าแบบนี้หันมาไหว้เจ๊ดีกว่ามีดีกว่าเยอะเลย
คาถาบูชาเจ๊นะณมังกะละมังนางล่าสมีติเยท่องสามจบแล้วกราบด้วยนะ
ชาวเน็ตค่ะเข้ามาคอมเมนต์มาด่ายับเลยจวกกันยับเนี่ย
คอมเมนต์กันสามสี่ห้าบรรทัศน์แบบนี้
โดยเฉพาะพี่น้องชาวโคราชที่เป็นลูกหลานย่าโม
แต่ละคนเขาบอกเลยเขาไม่พอใจเลยนะแล้วก็เรียกร้องเลยบอกว่าให้
เร่งติดตามตัวคนทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดด้วย
เพราะอย่างที่บอกไปว่าเท้าสุรนารีหรือว่าย่าโมถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ชาวโคราชหรือว่าชาวไทยเขาเคารพนับถือกันมาก
มีการโพสต์ภาพเป็นภาพกราบขอโทษนี่แบบนี้
โดยขอให้คนไทยให้อภัยเขาหน่อยคนไทยใจดีแต่ก็ไม่วายนะ
มีข้อความเชิงแบบว่าประชดประชันกระแนะกระแหน่บอกว่า
คนไทยใจดีไม่เหมือนชาวอีสานนี่ที่เจ้าคิดเจ้าแค้น อ้าว โอ้โห
ตกลงขอโทษจริงไหมจากใจไหมแต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชม
แล้วก็พบบอกว่าเคยมีการนำรูปบุคคลอื่นมาแอบอ้างค่ะ
แล้วก็ไปโพสต์ด่าคนอีสานแบบนี้ค่ะจนเป็นข่าวโด่งดัง
ก็คือทำให้เจ้าของภาพตัวจริงเขาต้องออกมาชี้แจงว่าเนี่ยเป็นภาพของเขา
ก็เลยมีการแจ้งความดำเนินคดีแต่ยังจับเจล่าคนที่โพสต์ตัวจริง
ไม่ได้นะเหตุการณ์ตอนนั้นนะ จนกระทั่งมาเหตุการณ์นี้ล่าสุดเนี่ยค่ะ
นี่ก็คาดว่าจะมีการนำรูปบุคคลอื่นมาใช้เหมือนกันคาดว่าภาพที่ตัดต่อเนี่ย
ไม่ใช่ภาพของเธอหรอกแต่ว่าเป็นภาพของบุคคลอื่นที่เอามาตัดต่อ
เพื่อที่จะยั่วยุให้คนอีสานเกิดความโมโหนะคะแล้วก็มาด่าทอบุคคลในภาพต่อไป
อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่ทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้อืม
ด้านนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่านี่เป็นพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมมากเลยนะที่นำภาพเท้าสุรนารีหรือว่าย่าโม
ที่เคารพสักการะของคนไทยทั่วประเทศมาตัดต่อแบบนี้สั่งการไปเลยให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูหน่อยว่า
ตั้งใจทำหรือจะบอกว่าหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการอีก
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคะ คือเหตุแนวนี้ อืม
นั่งอยู่นี่มีคนอีสานหลาย เพียบเพียบหนหวยหมดแล้วเนี่ย
นี่นี่ขนาดว่าเราไม่ได้เป็นลูกหลานชาวอีสานนะเราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบไม่น่า
ไม่น่าทำอะ ค่ะ ความเหมาะสมนะคะ